คุณผู้ชมค่ะสามีแห่งชาตินะคะอย่างฟิล์มธนพัฒน์ค่ะ
ก็โดนข่าวลือข่าวเมาส์โอ้เยอะแยะสารพัดแต่ว่าล่าสุดก็โดนเมาส์แรงเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเป็นพระเอกเนี่ยเรื่องเยอะเหลือเกินก็แบบว่าที่ลือว่าเป็นพระเอกเรื่องเยอะ
มีกฎแบบซุปตาแบบกฎเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมาดูกฎของเขาบ้างดีกว่านะคะ
ประเด็นซุปตาเรื่องเยอะก็มีกฎแบบเหล็กเพียบเลย จะกินอาหารก็ต้องมีคนชิมให้ก่อนนะจ๊ะ
ออกงานจะให้ถ่ายเซลฟี่ก็คิดเงินเพิ่มนะงานเลสเนี่ยก็คิดเงินเพิ่มอีก
ดูเรื่องเยอะจังเลยนะคะจะมีมูลความจริงบ้างหรือเปล่าไปฟังจากเจ้าตัวกันค่ะ
ยังเป็นอย่างนั้น มีคนติดตาม ยี่สิบห้า คนไหมคะ?

คนเดียวก็วุ่นวายแล้วฮะ

แล้วก่อนทานข้าวต้องมีคนไปชิมให้ไหม

ไม่ได้เกี่ยวกับเราถ้าใครไม่เชื่อก็มาเจอผมได้เองฮะ
เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนยังไง
เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็ไม่เห็นต้องซีเรียสอะไร
ก็ยืนยันนะคะว่าเจ้าตัวเป็นคนติดดินจริง
อาหารไม่ต้องมีใครชิมหรอกชิมเองก็ได้ครับ

เพราะว่าเขามีละครจ่อถึงสองเรื่องรวดเลย
ขออนุญาตแฟนไปถ่ายละครก่อนไปทำงานก่อนละกันนะคะ

ก็แฟนรักมากขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะไม่รักไม่น้อยลงหรอก

ที่ถูกร่างแหกับดราม่าเรื่องซุปตากฎเหล็กเยอะนะคะ
จริงมีซุปตาอีกหลายคนที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้เนี่ย
ติดร่างแหเข้ามาแต่แต่ละคนเขาก็ออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่เจ้าตัวนะคะ
คุณผู้ชมก็อาจจะเป็นแค่กระแสข่าวลือก็เป็นได้นะคะ